คุณผู้ชมครับแม้เราผ่านมาสู่เดือนพฤษภาคมแล้ว
แต่ว่าอากาศยังคงร้อนจัดแบบนี้หลายคนก็บ่นมา
ทำให้เรื่องของพัดลมไอเย็นนะครับกำลังได้รับความนิยม
เพราะว่าราคาถูกกว่าแอร์หลายเท่าตัวครับ
แม้ผู้ผลิตพัดลมรายใหญ่ชื่อดังก็ลงมาลุกตลาดนี้เช่นเดียวกัน
ติดตามจากรายงานครับ พัดลมไอเย็นฮาตาริขนาดกระทัดรัด ระดับราคา
ดเหลือตัวสุดท้ายตัวนี้กำลังถูกยื้อแย่งจากลูกค้าหลังจากผู้ผลิตพัดลมรายใหญ่ของเมืองไทยตัดสินใจหันมาลุกตลาดพัดลมไอเย็นเป็นครั้งแรกในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเพราะมองเห็นโอกาสที่อากาศเมืองไทยร้อนขึ้นเรื่อยๆและได้รับการตอบรับจากลูกค้าจนทำให้สินค้า
ตลาดค่ะ จุดกำเนิดสินค้าตัวนี้มาจากประเทศจีน นะครับ เพราะว่าจีนก็มีหลายมณฑลบางมณฑลมันก็ร้อนร้อนจัด
แล้วก็เราก็เริ่มมาที่เรียนให้ทราบนะ
เริ่มทำผลิตมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ
แล้วเราก็ ปีนี้คิดว่าเราพร้อม นะครับ
ก็เลยทำการตลาดแต่ปรากฏว่า มันร้อนจัดจริงๆนะครับ
ร้อนในรอบ ห้าสิบ ปีนะฮะ
ก็ทำให้กระแสตัวนี้มาเนี่ยมันขาดตลาดอย่างหนัก
ปัจจุบันตลาดเครื่องทำความเย็นในเมืองไทย
มีมูลค่ากว่า สองหมื่นแปดพัน ล้านบาท
แบ่งเป็นตลาดเครื่องปรับอากาศ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท
มีการเติบโตเฉลี่ยร้อยละ สามถึงห้า ต่อปี
และตลาดพัดลมมูลค่า สามพัน ล้านบาท
ซึ่งไม่มีการเติบโตมาระยะหนึ่งแล้ว
ส่วนพัดลมไอเย็นเป็นตลาดใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้น มีมูลค่าตลาดประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
มีอัตราการเติบโตสูงถึงร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ต่อปี ผู้เล่นส่วนใหญ่เป็นบริษัท trading ที่สั่งสินค้าเข้ามาจำหน่าย
ไม่ใช่ผู้ผลิตสินค้าเองโดยตรง
ประกอบกับปีนี้อากาศร้อนมากกว่าทุกปี พัดลมไอเย็นจึงกลายเป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้บริโภคที่ต้องการความเย็นที่มากกว่าพัดลม
ในราคาที่ต่ำกว่าเครื่องปรับอากาศ โดยมีราคาเริ่มต้นเพียง สองพัน กว่าบาท และยังประหยัดไฟมากกว่า สิบ เท่าค่ะ
จนต้องเพิ่มสต๊อกสินค้าเพื่อรองรับความต้องการที่สูงขึ้นเรื่อยๆ
ตลาดพัดลมไอเย็นเมืองไทยมีอนาคตที่สดใสค่ะ เพราะเป็นตลาดใหม่ มีการแข่งขันน้อย ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะมีผู้ผลิตเครื่องทำความเย็นแบรนด์ใหญ่เข้ามาสู่ตลาดนี้มากขึ้น
เนื่องจากเทคโนโลยีไม่ซับซ้อน ลงทุนไม่สูง ที่สำคัญยังเป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้บริโภคในยุคกำลังซื้อตกต่ำ ที่ต้องการเครื่องทำความเย็นในราคาที่ไม่แพงเกินไปค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน